คุณผู้ชมคะเราได้เห็นพี่ท็อปดารณีนุษย์นักแสดงชื่อดัง
ออกมาโพสต์แจ้งข่าวว่าพี่ท็อปติดโควิดสิบเก้านะคะ

ทีมข่าวของเราก็เลยเข้าไปดูรายละเอียดที่พี่ท็อปโพสต์เอาไว้
สรุปก็คือน่าจะติดจากเพื่อนที่ขับรถไปกระถิ่นด้วยกัน
เพราะว่าวันที่เจอเพื่อนที่เป็นโควิดสิบเก้าก็คือยี่สิบเจ็ดตุลาคม
แล้วมาเจอกันนั่งรถคันเดียวกันวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม
แต่ตอนนั่งในรถคือนั่งรถยาวเลยตั้งแต่ตีสามครึ่งนั่งรถหลายชั่วโมง
หน้ากากกินขนมกินกาแฟกันในรถ
พอกลับมากรุงเทพกันวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ
เพื่อนที่ติดโควิดแจ้งว่าเออฉันติดโควิดนะ
เพื่อนที่เป็นเจ้าของรถก็เลยไปตรวจวันที่สองพฤศจิกายนตอนเย็น
รู้ผลแจ้งคุณท็อปตอนเช้าวันที่สามพฤศจิกายน
ก็เลยเนี่ยคาดว่าน่าจะติดจากกรณีนี้นะคะ
ก็คุณหมอบอกว่าเชื้อฟักตัวเร็วน่าจะเป็นเดลต้าติดเร็วแพร่กระจายเร็ว
แต่ก็ไม่ได้อะไรนะคะเพราะว่ามันคงเป็นเหตุบังเอิญจริง
ตอนแรกตั้งใจจะขับรถไปเองแต่มีเหตุต้องอาศัยรถเพื่อน
แต่พี่ท็อปบอกว่าอาการไม่หนักเจอเร็วรักษาเร็ว
ส่วนเพื่อนคนอื่นก็น่าจะติดเหมือนกัน
เหลือเพื่อนอยู่คนนึงที่ตรวจไปเมื่อวานแล้ววันนี้จะตรวจซ้ำอีกรอบ
แล้วก็รอผลตอนค่ำแต่ว่าทุกคนรับวัคซีนกันหมดแล้ว
อาการก็ไม่ได้ลงปอดมีแค่อาการไข้ปวดหัวนะคะคัดจมูกเบา
ครับก็ขออภัยคนที่เจอกับพี่ท็อปในช่วงเวลานี้
ท็อปบอกว่ากราบขออภัยด้วยที่อาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับคนที่ได้เจอกันนะคะ